กลับเข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นวินาทีที่คุณครูและนักเรียนนะครับจากโรงเรียนบ้านนาดอยจังหวัดแม่ห้องศรนะครับ
จะมาสู้เพื่อเมล็ดพันธุ์ผักและไก่พันธุ์เมืองเพื่อสำหรับเป็นอาหารให้กับนักเรียน
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อครับรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสองร้อยห้าสิบซอง
ถ้าตอบถูกสองข้อรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสามร้อยซอง
และไก่พันธุ์เมืองจำนวนหนึ่งร้อยตัว
ตอบถูกสามข้อรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนสี่ร้อยซอง
และไก่พันธุ์พื้นเมืองจำนวนสามร้อยตัว
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อครับรับเมล็ดพันธุ์ผักจำนวนห้าร้อยซอง
และไก่พันธุ์พื้นเมืองจำนวนสี่ร้อยตัวกลับไปเลย
พร้อมไหมครับที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเรา

พร้อมไหมครับที่จะสู้เพื่อโรงเรียนของเรา

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญครูตันมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

รู้สึกยังไงบ้างครับที่มายืนอยู่บนเวทีเกมต่อชีวิตแล้วตอนนี้

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
คำถามทั้งหมดห้าเรื่องมีดังนี้
เรื่องที่หนึ่งโรงเรียนบ้านนาดอย
เรื่องที่สองเกมหาเงินไปซื้อไข่

เรื่องที่ห้าเต้ยอภิวัฒน์
ครับสำหรับผมขอเลือกในข้อที่หนึ่งครับเรื่องโรงเรียนบ้านนาดอยครับ

ถามอีกครั้งหนึ่งว่าครูสอนอยู่ที่โรงเรียนนี้กี่ปีแล้ว

เด็กส่วนใหญ่ที่เขาลงไปเขาจะไปเล่นอะไรกันครู

แล้วก็มีไอ้ตัวที่เป็นอุโมงรอดนะครับ
แล้วก็มีมีไอ้ตัวที่มันหมุนได้แต่พังไปแล้วครับ
สิ่งที่ผมจะถามครูสมาธิดี
เกี่ยวกับเครื่องเล่นที่อยู่ในสนามเด็กเล่นนี่แหละครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เครื่องเล่นอุโมงนี้ไม่ได้ทาสีใด

ทุกพื้นที่ของโรงเรียนและชุมชนเนี่ยผ่านสายตาผมมาแล้ว

ผมจะสามารถตอบข้อนี้ได้และทำเพื่อโรงเรียนและเด็กๆได้ครับ

ตอบข้อหนึ่งครับสีม่วงครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งสีม่วงครับ

ครูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ผมเลือกน้องเทิดครับเด็กชายเทิดชัยครับ
ครูจะเลือกเรื่องไหนให้เทิดชัยขึ้นมาตอบครับ

นั่นก็คือเรื่องเกมหาเงินไปซื้อไข่
ภาษาไทยลิเวอร์พูลเต้ยอภิวัฒน์
ผมขอเลือกเรื่องภาษาไทยครับ

พ่อแกมีความสนใจในในวิชาภาษาไทยครับ

ขอเชิญน้องเทิดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเทิดชอบเรียนภาษาไทยเหรอลูก
ก็ชอบครับ สนุกครับ ทำไมถึงชอบภาษาไทย
เพราะครูสอนด้วยยิ้มไปด้วยตลอดเลยครับ คุณครู
ชื่ออะไรลูก ครู ครูชิโลครับ
ชิโลอยู่ที่ไหนฮะคุณครู
คุณครูยิ้มเก่งจริงด้วย
นะฮะเห็นแต่ฟันคุณครูตอนนี้
เทิด

เอาล่ะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ

ตัวเลือกที่สองคำนวณ

ตัวเลือกที่สี่ศีรษะ

ผมจะทำสิ่งที่ชอบและรักให้ดีที่สุดครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งสังเกตครับ

เธอจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องเฟย์แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องเฟย์ขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่อง

เกมหาเงินไปซื้อไข่

ทำไมเลือกเต้ยอภิวัฒน์ให้น้องเฟย์

ขอเชิญน้องเฟย์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
น้องเปย์ เพื่อนเพื่อนเลือก
เรื่องเต้ยอภิวัฒน์ให้อะลูกเฟย์ชอบ
พี่เต้ยเหรอ ทำไมถึงชอบพี่เต้ย ชอบค่ะ ชอบเพลงเขาค่ะ เพราะ
ฉะนั้นสมาธิดีดีเพราะคำถามสำหรับ

คือ
เพลงใดไม่ใช่เพลงของเต้ยอภิวัฒน์ ตัวเลือกที่หนึ่ง ฮัก
ตัวเลือกที่สี่ขอแท็กแฟนเก่า

เพราะครูครูเคยเอาเพลงของพี่เต้ยมาสอนในวิชาดนตรี
และหนูก็ฟังเพลงพี่เต้ยเกือบทุกเพลง
หนูคิดว่าเรื่องของพี่เต้ยหนูตอบได้ดีค่ะ
ขอเลือกตัวเลือกที่สี่ค่ะ คอนแทคแฟนเก่าค่ะ
น้องเฟย์เลือกตัวเลือกที่สี่ขอแท็กแฟนเก่าครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เฟย์ไม่หมดหน้าที่ครับเฟย์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เกมหาเงินไปซื้อไข่กับลิเวอร์พูล
เกหาเงินไปซื้อไข่ค่ะ
ทำไมเรื่องเรื่องเกมหาเงินไปซื้อไข่ให้กับน้องอา
เพราะว่าเขาชอบเล่นเกมนี้ค่ะ
เอาละก็ไม่รู้นะว่าเกมจะเป็นยังไงนะ
ขอเชิญน้องอาร์มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
วันนี้เป็นเกมหาเงินไปซื้อไข่

ขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
ได้เล่นแล้วนะ เกมหาเงินไปซื้อไข่ก็จะมีกระบะแป้ง
แป้งนะฮะแล้วก็จะมีเหรียญอยู่ในนี้เราต้องคาบเหรียญนะฮะเอาแค่เหรียญสีแดงนะคาบ
เอาเหรียญเนี่ยไปใส่ไว้ในถาดเปล่าอันนี้เสร็จแล้วนะฮะเอาช้อนเนี่ยตักไข่

อีกคนนึงเนี่ยจะรอกินไข่อย่างอเล็ดอร่อย
พอกินไข่หมดจะให้สัญญาว่าไข่หมดแล้ว
พอหมดแล้วคนที่สองก็ทำเหมือนที่อาทำ

ใครอยากเล่นเกมนี้กับน้องอามั่งครับยกมือ
อ เอามามามาใครจะเล่นมาเลยมามา
มา บนอัศจรรย์ด้วยนั่นมาเลยมาลูกมา
โจทย์และกติกากันให้เข้าใจนะครับ

คนสุดท้ายพอกินไข่ลูกสุดท้ายหมดแล้ว

หาเหรียญไปซื้อไข่จำนวนห้าฟอง

ปกติที่โรงเรียนเคยให้เล่นเกมจากไข่ไก่

ต้องมา
เริ่มครับ
รีบตื่น

เร็วเร็ว
ต้องเร็วหน่อยนะลูก
คนต่อไป คนต่อไปลูก

หน่อยนะลูกเวลาเป็นเงินเป็นทองนะลูกต้องเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

เวลาเดินแล้ว
เร็วเร็วเร็วเร็วเวลา
เดินแล้วลูกเดี๋ยวแพ้ ค่อยๆลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดินไป
ไปเลย
เอาแรงๆลูกเดี๋ยวเวลาหมดเร็วเร็วอีกเร็ว
เร็ว

เร็วเร็วเร็ว

มาโชว์สีหน้าอันหล่อเหลาและสวยพริ้งของพวกเรา
อันนี้เลอะยันรองเท้า
ดูแต่ละคนนะเออก็ยังมีพอกางเกงบ้างอะไรบ้าง
นี่เรารู้ตัวไหมว่าเรามอมมากเลยอะลูก
ทำไมขนาดนั้นเลยลูกสุดตัว

นี่นะครับคุณผู้ชมครับก็คือความสนุกเล็กน้อยนะฮะ

สมัครสมานสามัคคีของน้องนะฮะในโรงเรียนด้วยกัน

ถ้าน้องพวกนี้นะครับทำได้อยู่ในเวลาสามนาที
นั่นหมายถึงภารกิจนี้สำเร็จ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาฟังเฉลยไปพร้อมกันว่า
น้องจากโรงเรียนบ้านนาดอยจังหวัดแม่ห้องศร
จะสามารถพิธีโจทย์สี่ข้อได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ผมจะได้เฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง
เกมหาเงินไปซื้อไข่

เพื่อนทำได้หรือไม่ได้ครับ